ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปเอาใจคนที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่น
โดยเฉพาะข้าวหน้าเนื้อต่างรสชาติแบบดั้งเดิม

ร้านนี้เขามีชื่อว่าร้านนิกุด้งค่ะ
แปลว่าข้าวหน้าเนื้อตรงตรงตัวเลย
มีเมนูให้เลือกหลากหลายมากมายเลยนะคะ
จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากคุณชดารัตน์โภคธนวัฒน์

เมนูหม้อไฟร้อนฮอตพอตสไตล์ญี่ปุ่น
หมูคัสซึโทจิ ควันฉุยน้ำรสชาติหวานกลมกล่อม
หมูชิ้นโตเขียวนุ่มละมุนลิ้น
และไข่ดิบวางเป็นท็อปปิ้งด้านบน
ใครชอบแนวนี้แวะมาทานได้ที่ร้านนิกุด้งค่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่นรสชา
แบบดั้งเดิมแถมราคาสบายกระเป๋า
เมนูนี้ทานเป็นจานเดียวราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
และแบบเซ็ต สองร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ
ปกติแล้วก็ทำทำร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ที่บ้านทำร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ
ที่ตีตลาดล่างขึ้นมาหน่อย แล้วก็ mass ขึ้นมาหน่อยครับ
เมนูส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นเมนูที่ชอบ
และส่วนใหญ่เป็นเมนูหากินยากอะครับ
ก็เลยก็เลยคิดว่าอาจจะมีคนชอบเหมือนกัน
มีเมนูเยอะแต่ว่าก็มีบางเมนูที่หากินร้านอื่นไม่ค่อยได้
ก็มี ใครชอบทานประเภทย่าง แนะนำหมูคุโรบุตะคาคุนิค่ะ
นำหมูสามชั้นไปเคี่ยวจนเนื้อนุ่มทานง่าย

จานนี้ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
หรือใครจะทานเป็นเซตราคาเซตละ สองร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ
อันนี้เป็น หมู สามชั้น
เป็นหมูคุโรบุตะเหมือนกันแต่เป็นส่วนสามชั้น
อันนี้ก็จะทำยากยากน่าจะยากที่สุดในร้านแล้ว
เพราะว่ามันจะต้องต้มในในน้ำซอส หลายชั่วโมง
แล้วก็เก็บไว้ข้ามคืน
เมนูแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นก็มีค่ะ
ข้าวราดแกงกะหรี่หน้าหมูชาบู
เมนูนี้ใช้หมูคุโรบุตะค่ะ
นำไปลวกแบบชาบูจนหมูมีเนื้อนุ่มรสชาติออกมานิด
ราดแกงกะหรี่สูตรพิเศษของทางร้านตามลงไป
ทานกับข้าวญี่ปุ่นร้อนรสชาติลงตัวค่ะ
จานนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หรือเป็นเซต สองร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ
ส่วนสาวคนไหนอยากทานเมนูเบา
แนะนำเมนูสลัดเต้าหู้ทอดค่ะ
เต้าหู้ชิ้นโตทานกับผักสลัด
แล้วราดด้วยน้ำสลัดงารับรองว่าไม่อ้วนค่ะ
เมนูพิเศษที่ใครมาก็ต้องไม่พลาดสั่งเลยนะคะ
คือเมนูข้าวหน้าเนื้อยากินิคุค่ะ
ของที่ร้านนี้นะคะ เขาจะใช้เนื้อออสเตรเลียค่ะ

ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำของร้านนิกุด้ง
เข้ากับชื่อร้านที่แปลว่าข้าวหน้าเนื้อค่ะ
ร้านนิกูด้งตกแต่งร้านด้วยสีโทนอ่อนแบบสบาย

เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในเทศกาลญี่ปุ่นเลยค่ะ

ให้เห็นบรรยากาศการปรุงอาหารเมนูดงบุริ
หรือข้าวหน้าต่างสไตล์ญี่ปุ่น
ก่อนที่จะนำมาเสิร์ฟร้อนให้เราทานกันค่ะ
ใครอยากลองมาทานอาหารญี่ปุ่นสไตล์ออริจินัล

ที่ร้านนิกูด้งมีทั้งหมด สอง สาขาค่ะ

ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สาม ทุ่มค่ะ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน